ระหว่างที่มดเขานอนเล่นไปเล่นมาเขาก็นั่งพิงเบาะไป
อยู่ตาก็เห็นเหมือนมีอะไรอยู่บนต้นโพ
แต่ที่สงสัยก็คือทำไมหน้าเขาเป็นเทา

อยู่เด็กคนนั้นนะคะก็กระโดดพุ่งมาเกาะที่หน้ารถแปะกับกระจก
หลวงพ่อผมถามหน่อย หลวงพ่อเนี่ยคนหรือผี หลวงพ่อก็หัวเราะ เออ
แล้วโยมคิดว่าอัตมาเป็นใครตาหลวยก็เลยบอกว่าถ้าถ้าผมคิดนะ
มึงน่ะเป็นผีไม่ใช่คนว่างี้หลวงพ่อก็ไม่พูดเดินถอยหลังสามก้าว
แล้วก็หันไปด้านขวาเพิ่งเป็นทางเมน
แล้วหลวงพ่อก็เดินเข้าหายไปในป่องเมนเลย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่สถานีผีดุของเรานั้นออกอากาศครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราพร้อมหลอนเป็นที่เรียบร้อย
กับนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณอุ้มฮะสวัสดีครับคุณอุ้มครับ

ตอนนั้นมาเล่าเรื่องผู้ป่วยห้องเตียงรวม

เหตุการณ์เนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย

ครั้งนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกัน
อันนี้คือเห็นหน้ากันเป็นครั้งแรก

วันนี้คุณอุ้มมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์

เรื่องนี้นะคะเป็นของน้องที่รู้จักกันนะคะ
น้องคนนี้จะเป็นเด็กส่งน้ำแข็งชื่อน้องมด
แล้วเขามีประสบการณ์เรื่องนี้ค่ะ
ตอนที่ว่าเขาไปเล่นลิเกอยู่

นั่นคือที่มาของชื่อเรื่องนี้เลย
ปิดวิกหลอน เป็นยังไงครับเรื่องนี้ ใช่ค่ะ ค่ะ

เรื่องก็คือว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อน
เขาได้เล่นลิเกนะคะของคณะหนึ่งของนครปฐม นะคะ
คณะนี้ก็ได้ตะเวนเล่น
แล้วก็พอดีงานที่นครปฐมหมด
ทุกคนก็เลยมานั่งปรึกษากันว่า

แล้วก็มีคณะเด็กในคณะคนหนึ่ง
พูดขึ้นมาว่าพี่ลองไปปิดวิกกันดูไหม

ค่ะคณะเขาจะไม่เอาอะไรล้อมเลย ก็คือว่า จะขอมาขอน้ำใจพอเล่นเล่นได้ครึ่งเรื่อง ก็จะถือ ขันลงมาขอ น้ำใจ จาก พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะมีพวงมาลัยขายพวงมาลัยเพื่อที่เป็นมาลัยน้ำใจอะไร ประมาณ นี้ค่ะ นี่คือการของเรียกคำว่าปิดวิก แอืม อืม ขัน อืม อืม อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ ล้วเขาก็เลยสรุปกันว่า จะไปที่จังหวัดเพชรบุรี ก็จะไปที่วัดวัดแห่งหนึ่ง อืม
จะมีคนไปปิดวิกบ่อย ลิเก ทุกคนก็เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเรียบร้อยก็ออกเดินทางจากนครปฐมประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะเมื่อพร้อมหมด ทุกคนไปเนี่ยคือจะไปด้วยรถหกล้อนะคะ มีทั้งคนมีทั้งของอุปกรณ์ทุกอย่างไปอยู่ในนั้น ไปถึงวัดก็ประมาณสักหกโมงกว่าๆโพเพโพเพ พอไปถึงปุ๊บ เจ้าของคณะนะคะ ก็ ครับ

ห่างกันไม่ไกลประมาณสักสิบเมตรนะคะระหว่างต้นโพ สองสามเมตรด้านขวามือ ศาลาแล้วก็เมน ไม่เกินสิบเมตร แล้วก็จะมีห้องน้ำติดกันนะคะ พอไปถึงปุ๊บทุกคนก็เตรียมตัวค่ะคือยกของลงอะไรลงนะคะ ก็วันนั้นก็แค่ เอาของอืม ครับ ลง เพราะว่ามันตั้งไม่ได้มันมืดแล้ว ก็คือแบบทุกคนเหนื่อยก็เลย ทำอาหารทานกัน อืม ครับ
พอทำอาหารปรุงอาหารอยู่นะคะพี่แจ๊บอืมทุกคนก็มาล้อมวงคนผู้ชายก็จากนู่นจากนี่ไปอืมพอทำอาหารเสร็จก็พร้อมที่จะมาทำประทานก็เกือบประมาณสักทุ่มหนึ่งครับทุกคนก็มานั่งล้อมวงทานกันอยู่อยู่นะคะระหว่างที่เราประทานอาหารอยู่กินข้าวกินอะไรกันอยู่ก็มีเสียงดังขึ้นมาค่ะอืมอืมดังมาจาก

บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรกินข้าวกันต่อเยอะจะได้รวยงานกันแหมต่อให้ใครสักคนนึงเป็นอยู่ในคณะใครจะพิเลนว่าคิดว่าจะไปทุบประตูเมนใช่ค่ะเออแล้วแล้วระหว่างนั้นทุกคนก็มองหน้ากันแล้วก็กินกันไปเอออ่าน้องมดเขาก็เล่าให้ฟังว่ากินไม่ถึงห้าคำครับอยู่อยู่ก็เสียงดังแต่คราวเนี้ยดังแร

ประมาณสองทุ่มผู้หญิงก็ไปทำความสะอาดล้างถ้วยล้างจาน ส่วนผู้ชายก็ พักผ่อนเอาแรง จนประมาณเกือบสามทุ่มนะคะพี่แจ๊ค ก็อะติดฟงติดไฟทุกคนก็มาตั้งเวทีกันอีกรอบหนึ่ง พอตั้งเวทีอะไรกันไปทำไป ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเออืมครับ อืม ง จนประมาณดึกแล้วเที่ยงคืนกว่า ๆมดบอกว่าทุกคนก็ ครับ
ก็เลยได้หยุดพักเจ้าของคณะก็ให้แยกย้ายไปอาบน้ำอาบท่ากัน แล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งเป็นผู้น้องผู้หญิงในคณะลิเกนะคะ คือทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วไปนอนแล้ว
น้องคนนี้เกิดการปวดท้องขึ้นมาอืมก็ต้องเดินไปห้องน้ำระหว่างที่เดินไปห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ติดกับเมนครับเขาก็มองไปที่เมนนะคะซึ่งตอนแรกอะไม่มีคนเลยนะคะอืมพอ
เขามองไปอะคนเดินเต็มเลย เดินที่สาราที่เริ่มเป็นศาลา เดินที่เมนน่ะเหรอ
แล้วก็จะมีเมนอยู่ในนั้น คนก็เดินไปค่ะเต็มพลุกพร่านไปหมด
น้องผู้หญิงคนนี้ก็สงสัยเอ๊ะทำไมหัวค่ำเราไม่เจอ หรือว่าเขามีงานศพเพิ่งมีศพมา
ครับ อ่าน้องคนนี้ก็เลยสงสัยแล้วระหว่างที่น้องเข้าห้องน้ำก็มีผู้เอ่อ
มีคนนะคะใส่ชุดดำเดินเข้าห้องน้ำข้างข้างกับน้องเขาอืม
เขาก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำเสียงลาดซ่วมนะคะ
ห้องข้างข้างเขาก็ทำธุระของเขาจนเสร็จจนออกมา
ก็ไม่เห็นได้ยินเสียงห้องข้างข้างนะคะ เปิดประตูออกไป อืม
แล้วอยู่อยู่เขาก็นึกเอกใจว่าเมื่อกี้เขามีราดน้ำ
ก็เลยเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าแห้งก๊อกไม่มีน้ำสักหยดเดียว
น้องเขาก็เริ่มงงแล้วเริ่มสงสัยเริ่มแบบกลัวกลัวอืม
เขาก็มองไปที่เมนปรากฏว่าคนหายหมดแล้ว
ระหว่างที่เขาเข้าแล้วก็ออกมา เขาก็เอ๊ะ ทำไมหายไวจัง ครับ อืม
น้องเขาก็เลยเดินกลับเข้ามาที่โรงลิเกเพื่อพัก
แล้วก็ไม่ได้พูดให้ใครฟัง ครับ ในขณะนี้ก็น้องคนนี้จบไป
มดก็ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนบนหน้ารถ
รถนี่จะเป็นรถเอ่อเหมือนสองแถวหกล้อนะคะพี่แจ๊ค ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นหลังคาแล้วก็คนสามารถนอนได้นะคะ
ระหว่างที่มดขึ้นไปนอนหน้ารถ พี่พร เป็นผู้ชายที่อยู่ในคณะ อืม
เอาเสือไปปูนอนข้างหลังนะคะ ระหว่างที่มดเขานอนเล่นไปเล่นมา
เขาก็นั่งพิงเบาะไปอยู่อยู่ตาก็เห็นเหมือนมีอะไรอยู่บนต้นโพ
ระดับของรถกับกิ่งโพจะเสมอกันสูงกันเลื่อมนิดนึงกิ่งโพนะคะ
เขาเห็นเด็กสองคนอายุหกขวบเจ็ดขวบอืม
แต่งตัวมอมแมมเสื้อผ้าสีมอมออืม
แต่ที่สงสัยก็คือทำไมหน้าเขาเป็นเทา
ตาเขาไม่มีแววครับแล้วมดเขาเป็นคนไม่กลัวผีค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า ดึกป่านนี้แล้วทำไมชาวบ้านไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะปล่อยให้ลูกมาเล่น
แล้วต้นโพต้นนี้ก็ไม่มีกิ่งที่จะพอให้เด็กปีนขึ้นไปได้
มันปีนขึ้นไปได้ยังไงระหว่างที่มดคิด
อยู่เด็กคนนั้นนะคะ ก็กระโดดพุ่งมาเกาะที่หน้ารถแปะกับกระจก
มดก็ตกใจค่ะ ระหว่างที่ตกใจอยู่เขาก็ช็อกเขาทำอะไรไม่ถูก
เอาหัวลงค่อยค่อยคานลงมาจากต้นโพ อืม
แล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วมาแปะที่รถเหมือนกัน
ก็เริ่มตกใจก็กลัวค่ะพี่แจ๊

หลับตาเอาผ้าคุมโป่งเขาก็ไม่สนใจ
อยู่รถโยกค่ะพี่แจ๊คโยกไปโยกมา
ผู้หญิงผู้ชายคนแก่แล้วก็เด็ก
อยู่หน้ารถแล้วก็ผลักเหมือนฝั่งนี้ผลักทางนี้ผลัก

ตกใจกลัวมากจากไม่เคยกลัว ก็เลยตะเคาะกระจกเรียก
พี่พรก็ไม่กระดิกเลยนอนตะแคงมาทางด้านเอ่อด้านขวา
มดก็เคาะเลยค่ะเคาะเคาะเคาะยังไง
พี่พรก็ไม่ตื่นไม่ยอมกระดิก
เขาเลยนึกขึ้นได้ว่าเห็นพ่อแก่อยู่หน้ารถ
เขาเลยคว้าพ่อแก่ขึ้นมาแล้วก็ขอบอกให้อำนาจของพ่อแก่เนี่ย
ช่วยอย่าให้พวกนี้มาทำอะไรพวกเขาเลย
ระหว่างที่เขายกมือขึ้นหัวนะคะพี่แจ๊ค

แล้วระหว่างที่เขายกมือขึ้นหัว

วิ่งลงรถไปเลยขึ้นบนเวทีครับ

เปิดประตูได้ก็วิ่งไปรวมกันที่บนเวที
แล้วตอนนี้ตำรวจก็ถามเฮ้ยเฮ้ยพุ่งเป็นอะไรกันเนี่ย
มันจะตีหนึ่งตีสองแล้วนะมันจะหลับจะนอนกัน อย่างงี้ ตาพรก็พูดแบบ พี่ลอกพี่ลอก อ้าวมึงเล่ามาสิเป็นยังไงอย่างงี้ ไอ้มดน่ะมันเรียกให้ผมมาเอาพระ อืม อืม
ตอนนั้นผมกระดิกตัวไม่ได้ ผมได้ยิน
แล้วอยู่อยู่ผมเหมือนหมอนผมน่ะมันกระดุกกระดิกได้

ผมก็เลยหันกลับมารวบรวมพลังหันกลับมา
ปรากฏว่าเด็กผีมันนอนยิ้มให้ผมอยู่

หน้าสีเทาปากซีดปากฉีกกว้าง
แค่นั้นแหละค่ะพอตะพรลุกปุ๊บ
ผีมันก็เด้งตัวขึ้นมาค่ะเด็กค่ะเด็กก็เด้งตัวขึ้นมาแล้วก็เอามือมาจับ จับพี่พรพี่พรด้วยความตกใจเลยตะเลิดวิ่งลงมา ค่ะ ตะหลวยเขาก็เลยบอก พวกมึงเมากันเปล่าเนี่ย ครับ

กูไม่เกิดมาอายุปูนนี้ยังไม่เคยเจอผีเลย
ซึ่งตะหลวยเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่กลัวผี

เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะลองดูที่มีจริงไหม อืม
คืนนั้นทุกคนก็เลยต้องอยู่กันบนเวทีก็ไม่ได้นอน
คนที่แบบง่วงก็หลับไปจนเช้าค่ะ
เจ้าของรายการเจ้าของคณะนะคะ
เขาก็จุดทูปกลางแจ้งเพื่อที่ขอเจ้าที่เจ้าทางครับ

แล้วตะหลวยนะคะก็มาเชิญมาชวนป้าเข้าไปวัดกัน อืม
แต่นี้ป้าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปว่างี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำอะไรเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาบอกว่าว่าจะไปถามเรื่องที่เกิดขึ้น
ป้าก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยไปไกลเถอะ
จัดเตรียมเวทีให้เรียบร้อยก่อนยังมีเวลาเยอะ อืม
ตอนนี้ทุกคนก็ทำกิจกรรมก็คือทำนู่นทำนั่นทำนี่

พอมาตกถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า
ทุกคนก็แยกย้ายกันนะคะ ไปอาบน้ำอาบท่านอน
แล้วก็น้องผู้หญิงนะคะที่เจอคนก็เดินมาถาม
พี่มดพี่มดเมื่อคืนพี่มดได้เข้าห้องน้ำไหมตอนตีหนึ่ง อ่า
เมื่อคืนนั้นหนูไปเข้าห้องน้ำหนูเห็นคนเยอะแยะเลยพี่เต็มสารา

ใช่ แล้วทำไมหนูออกมาแป๊บเดียวนะพี่คนหายหมดเลย
มดบอกพี่ไม่ได้เข้านะพี่เป็นผู้ชายยืนตรงไหนก็ได้วันนี้
แต่พี่ไม่เห็นคนนะแกว่างี้ น้องมันก็บอกหรอนึกว่าหนูตาฝาด
ก็ไม่น่าจะฝาดขนาดนั้นนะพี่ ครับ เพราะว่า มีคนเดินเข้าห้องน้ำพร้อมหนูด้วย
เสียงเปิดน้ำลาดน้ำแต่ออกมาก็ไม่มีอะไร

จนเวลาผ่านไปมาสักสองทุ่มทุกคนก็พักผ่อนไป

ตาหลวยเขาบอกอย่าคืนนี้กูจะลองดูซิผีมีจริงไหม
อืม กูจะนอนตรงนี้แหละคือนอนขวางบันได ทางลงของโรงลิเกนะคะ ครับ
ก็คือเอาหัวไปด้านต้นโพเอาเท้าไปทางด้านเมนนะคะระหว่างที่นอนอยู่นะคะ
แกก็เห็นตะคุ่มตะคุ่มเงาตะคุ่มเดินมาครับตะหลวยก็เลยลุกขึ้นนั่งดูปรากฏว่าเป็นพระค่ะ
พระเดินมาแล้วก็ถามตะหลวยว่าอ้าวว่าไงโยม เมื่อคืนเสียงเอะอะโวยวายกันเกิดอะไรขึ้นหรออืม ครับ
ตะหลวยก็เลยพูดนั่งพูดว่า เมื่อคืนเนี้ย เด็กๆมันเจอผีหลอกครับ หลวงพ่อว่างี้ อ๋อที่นี่มันป่าช้าเก่า เออ
แล้วโยมมาตั้งในที่ป่าช้าเก่าอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีบ้างแหละโยม มันไม่ใช่มีบ้างอะสิหลวงพ่อ
แล้วทีนี้ตะหลวยก็เลยปากโค้งไปว่าเอ้า แล้วมันเป็นป่าช้าแล้วทำไมไม่บอกผมล่ะหลวงพ่อผมจะได้ไม่ตั้ง อ่า
หลวงพ่อก็บอกเอาแล้วนะโยมกลัวผีไหมล่ะ ผมอ่าหลวงพ่อถามว่าโยมกลัวผีไหม อ่า อืม
ตาหลวยเลยบอกผมไม่กลัวหรอกอยากเจอจริงๆเลยหน้าตามเป็นยังไงหลวงพ่อก็หัวเราะ แล้วแน่
ระหว่างที่หลวงพ่อหัวเราะอยู่ตาหลวยก็เห็นเจ้ามดเดินลงมา ก็จะเรียกให้เจ้ามดนะคะ มาคุยกับหลวงพ่อให้เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง อ่า อืมอ่าอ่า
ปรากฏว่า ระหว่างที่หันไปมองเจ้ามดนะคะเรียกมดมานี่แล้วหันกลับมาหลวงพ่อไม่อยู่แล้ว
ต่อหน้าเนี่ยนะ เออ อ่า ครับ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอยู่ห่างกันแค่ไหนอยู่ ห่างกันแค่เมตรกว่า
เป็นไปไม่ได้ทางโล่งที่หลวงพ่อจะเดินหายไป
มดบอกอะไรอะไรน้าหลวยเรียกผมทำไมเออไม่มีอะไรมึงไปเถอะไปนอน
ตาหลวยก็บอก ไปนอนเถอะไม่มีอะไร แล้วระหว่างนั้นตาหลวยก็บอกคิดอยู่ในใจคนเดียวว่า
เมื่อกี้คนหรือผีวะ เขาคิดในใจของเขาคนเดียวนะคะ แล้วเขาก็นอนต่อบอกมา
ถ้ามึงมีจริงมาอีกทีสิวะครับตาหลวยท้าทายอืมระหว่างที่ตาหลวยก็นอนเล่นกันไปเล่นกันมาก็
ไม่ถึงสิบห้านาที หลวงพ่อองค์เดิมเดินมา อืม แล้วก็ถามว่าโยม เป็นยังไงบ้าง อืม
ตะหลวยด้วยความที่โมโหนะคะเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อองค์เนี้ยเป็นพระจริงๆหรือเป็นผีพี่แจ๊ค อืม
หลวยก็เดินลงมาจากบันไดครับแล้วก็ชี้หน้าไปที่หลวงพ่อว่าอืม
หลวงพ่อผมถามหน่อย หลวงพ่อเนี่ยคนหรือผี บอก หลวงพ่อก็หัวเราะ แต่ว่าไม่สบตากับตาหลวย เออ

หลวยก็เลยบอกว่าถ้าถ้าผมคิดนะมึงน่ะเป็นผีไม่ใช่คน

ปรากฏว่าหลวงพ่อก็ไม่พูดเดินถอยหลังสามเก้า
แล้วหลวงพ่อก็เดินเข้าหายไปในป่องเมนเลย

ตาหลวยตกใจสุดขีดกระโดดขึ้นลงลิเก

ว่าผีหลอกผีหลอก

อะไรอีกแล้วเนี่ยอะไรเจออะไรกันอีก อ่า
ตะหลวยบอกผีผีหลวงพ่อหรอก
เจ้าโผก็คือเจ้าของคณะค่ะ

ไปถามพระให้แน่นอนเลยว่ามีพระแบบนี้ไหม

พอตกไปรุ่งเช้านะคะอ่า
ป้าเจ้าของคณะนะคะพร้อมกับตะหลวย

ขณะที่เดินไปก็เจอลูกวัดนะคะ
พระลูกวัดกำลังกวาดลานอยู่พอดี
ก็เลยบอกหลวงพี่มนาศการ

อะไรเหรอป้าพูดมาโยมพูดมา
มีพระรูปร่างผอมสูง

ลักษณะเป็นแบบนี้มีไหมคะ

ท่านเพิ่งมรณะไปเมื่อสิบวันที่แล้ว ใช่ค่ะ แล้ว มรณภาพไป อ่าอ่า
มได้ไปไหว้ท่านหรือยังไปขอยังเพราะท่านเป็นคนห่วงวัดผืนที่นี่มากที่ผืนเนี้ยท่านห่วงมากเลยนะใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายไม่ได้ต้องขออนุญาตท่านก่อน ผมไม่ทราบว่า ครับ อืม

ก็บอกให้ตั้งได้เลยอืมเขาก็เลยพาไปไหว้ไปกราบที่เจดี
ครับ ค่ะสรุปก็ผ่านไปเรื่องหนึ่งก็ไปกระจายข่าวว่าเดี๋ยวคืนนี้จะมี
ปิดวิกนะอืมตอนนี้เจ้าของลิเกนะคะเป็นเป็นพระเอกด้วย
เป็นลูกของเจ้าของคณะอืมแสดงเป็นตัวพระเอกครับเขาก็เป็นคน
กลัวผีมากเขาเลยบอกมดเขาจะเราจะอยู่ได้ไหมวะ
เพราะว่าที่ถามถามชาวบ้านเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่า
เกินอาทิตย์ก็ต้องย้ายกันหมดเลยนะอืมเจ้ามดก็เลยพูดว่า
เฮ้ยในเมื่อเราอยู่ในที่ผี เราก็ขอโชคผีเลยสิ

บอกเอานะ เย็นนี้นะก๊อฟมึงไปซื้อไก่ซื้อหมูซื้อเหล้าซื้อข้าวกับข้าวมา

เอาเครื่องเส้นมาตั้งหน้าเวทีเลย
ในเมื่อเรามาอยู่ที่เขาแล้วเราก็เส้นไหว้เขาซะให้เขากินให้อิ่ม
เพื่อที่เราจะได้โชคลาภจากเขาเผื่อผีให้โชค
แล้วปรากฏว่าเจ้าก๊อฟเนี่ยค่ะ

อย่างที่เจ้ามดพูด ครับ
พอโพเพหกโมงปุ๊บ เขาก็ตั้งเลยค่ะ
ตั้งเก้าอี้ตั้งโต๊ะนะคะอยู่หน้าเวที
แล้วก็จุดทูปบอกเรียกสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางให้มากิน
เมื่อกินแล้วขอโชคขอลาบให้มีคนมาดูเยอะ
ขอให้ปิดวิกครั้งนี้ให้ได้เงินเยอะให้ร่ำรวยกลับไป
ให้ได้คนอุปถัมภ์
เขาจุดทูปเสร็จเขาก็ปักปักปักนะคะพี่แจ๊ค
ปักทุก ก้านละดอกนะคะ
ลงหมูลงไก่ลงข้าวนะคะ อย่างละดอกใช่ค่ะ แล้วเจ้าก๊อฟน่ะอย่างละดอกอย่างละดอก
เขาก็นอนนะคะ นอนเฝ้าอยู่หน้าเวทีแต่หันหลังให้ก็เรื่อยก็นอนนอนอ่านหนังสือไป
ระหว่างที่แบบนอนหันหลังไปไม่ถึงห้านาทีที่จุดทูบ อืม
ก็กะว่าเดี๋ยวเสร็จก็จะไปลาแหละทูบใกล้หมดดอกก็ไปลา
อยู่เขาก็ได้ยินเสียงค่ะสามเสียง
เสียงแรกเป็นเสียงคนแก่ผู้ชาย

พอสิ้นของคุณก๊อฟหันมาทันทีเลยค่ะ ปั๊บ

ใช่ค่ะเครื่องเส้นหายหมดเลย ครับ

มันลากอะมันต้องได้ยินเสียงตะกาย

ถ้าเป็นคนต้องได้ยินเสียงคนเดินพี่แจ๊ค

ระหว่างหน้าเวทีกับที่เขานอนก็ไม่เกินสามเมตรสี่เมตร มันเป็นไปอะไรวะนึกว่าผีวะ เจ้ามดบอกเฮ้ย ก๊อฟมึงจะคิด อืมอืม ครับ
มากสิวะ ในเมื่อเราทำบุญแล้วจะเป็นคนหรือผีหรือหมา

เราทำไปแล้วก็แล้วกันหายไปไหนช่างมัน

เอาเครื่องเส้นทั้งหมดไปวางไว้ใต้ต้นโพ
แล้วก็วันนั้นก็เปิดการทำแสดงคืนแรก อืม

คนมาแน่นสนามเลยค่ะ

สาเต็มอะเต็มเวทีเลย

แล้วก็ที่ดีกว่านั้นก็คือเจ้าก๊อฟนะคะ ครับ

คนแน่นหมดเลยมาลัยขายดีมาก

ใช่ค่ะ แล้วก็แม่ยกซื้อรถ

เป็นเงินสดทำเวทีใหม่ให้อีก
แล้วก็ซื้อเครื่องดนตรีไทยให้ใหม่อีก เออ
แล้วก็ให้เงินอีกก้อนหนึ่งกับน้องก๊อฟ

เชื่อกูหรือยังว่าผีให้โชค
ตอนนี้ก๊อฟเขาก็เริ่มคลายความกลัว
ตอนนี้พอเล่นไปได้สักวันที่ห้าที่หก

ข้าไม่เห็นมีใครเลย เองเล่นให้ใครดูวะ เฮ้ย
แล้วเองเอาเงินที่ไหนซื้อของกินกัน
เจ้ามดก็พูดเลยนี่ไงพี่คนนั่งเต็มเลย เฮ้ย

คนขายก็บอกเนี่ยผมได้ตังค์เยอะแยะเลยแต่ตังค์ที่ได้นะคะพี่แจ๊ค อ่า
มันเป็นเหรียญบาทสมัยเก่าที่ดำ

เป็นเหรียญแบบเรือหงพญาคุด
เหรียญบาทกลมเหรียญห้าบาทใหญ่
คิดง่ายเหมือนเงินปากผีอะ
เนี่ยดูสิพี่ผมได้ตั้งเยอะนะเนี่ยก็ให้เขาดูค่ะ
ปรากฏว่าไอ้คนหากบหาเขียดบอก
มึงผีแล้วไม่ใช่คนแล้วกูไปแล้วว่างี้ครับ

มดมันก็คิดเหมือนกันนะคะเออ

ให้แต่เหรียญ แล้วก็เอาเงินเนี้ยไปซื้อของร้านค้า
ร้านค้าก็ถามว่าไอ้หนุ่มไปเอาเงินที่ไหนมาวะ
เหรียญบาทดำเหมือนเงินปากผีเลย
ตอนนี้ พวกเขาก็เริ่มคิดแล้วอยู่แม่ค้ามาลัยก็มาบ่น
ที่ว่าแม่ค้ามาลัยก็คือมากับรถนี่แหละค่ะ ครับครับ
มาคณะนี่แหละ ใช่มาขายมาลัยเพื่อที่ให้ตบรางวัล
สามสี่วันมาเนี่ยค่าขายได้นะสามพันสี่พัน
แต่เป็นเหรียญบาทล้วนเหรียญบาทดำทั้งนั้นเลยวะ

ทำไมชาวบ้านแถวนี้มันเก็บเงินกันได้แบบดำจริงวะ

ก็ทำการแสดงกันต่อไปเรื่อย
จนแล้วจนรอดก็ไปสองเดือนสามเดือน
ก็เริ่มนะเริ่มไม่มีเรื่องจะเล่นปิดวิกนานแล้ว
ระหว่างที่เล่นเล่นอยู่นะคะ ก็มีคนมาตบมาลัย
ก็ให้เหรียญหนึ่งร้อยบาทกำเหรียญมาแล้วก็วางไว้
แล้วก็บอกหนึ่งร้อยเอาพวงมาลัยห้าพวง
แม่ค้าก็บอกใจปั้มมากเลย
เอาเหรียญมาซื้อเขานับเหรียญเหรียญบาททั้งนั้นเลย
บอกว่าลุงลุงไม่มีแบงค์เลยเหรอ
เขาก็ใส่หัวไม่พูดอ่าแม่ค้าก็ให้ไปห้าพวงก็ไปตบมาลัย อืม
เป็นแบบนี้อยู่เป็นเดือน จนเริ่มแบบว่าไม่ได้ละไม่มีเงินละ
ไม่มีคนมาดูจริงแล้วเงินก็ไม่ได้เงินดำก็ได้น้อยละ
ก็ไม่มีทุกคนก็เลยว่าอยากจะย้ายกัน
ระหว่างนั้นที่ก็หยุดก็คือหยุดทำการแสดงประมาณสักสี่ห้าวัน
พอดีไอ้คนที่เล่นตีกองอะไรพวกนี้ในคณะก็ตั้งวงไฮโลกันค่ะ อืม
เพื่อผ่อนคลายระหว่างที่ไม่ได้เล่นก็นั่งเล่นนั่งเล่นไป
อยู่อยู่ช่วงประมาณสักสองทุ่มค่ะพี่แจ๊ค มีผู้ชายแบบนิรนาม ครับ
เดินเข้ามาใส่ชุดสีเขียวเป็นชุดทหารนะคะผมเกลียนๆหน้าผอม
สูงดำดำมือเล็บนี่ดำหมดเลย ครับ เดินเข้ามานั่งยองๆใกล้ๆเจ้า
แล้วก็เอาเหรียญบาทดำนะคะแทงที่เดียวแทงอยู่ที่เดียวจนหมดสิบบาท
จนเจ้าน่ะมันมองหน้าว่ามึงแทงที่อื่นไม่เป็นเลยเหรอมึงแทงแต่ใกล้ๆกูเนี่ย เขาก็ไม่พูด ครับ
เขาอยู่มาอย่างเงี้ยสองทุ่มมาพอหมดสิบบาทก็กลับ
แต่เหรียญที่แทงคือเป็นเหรียญดำดำทั้งนั้นเลยอืมแล้วจนมาวันที่สี่
เจ้ามือก็เลยพูดว่าเฮ้ยกูถามมึงหน่อยเถอะ มึงเคยอาบน้ำมั้งเปล่าวะ
มึงมาทีไรมึงก็ใส่ชุดเดิมชุดเดิมแล้วตัวมึงไปทำอะไรมาวะเหม็นมากเลยเหม็นเหมือนสาบหนูตายเลย
พอพูดแค่นี้ค่ะผู้ชายคนนั้นหันมามองหน้า
พอหันมามองหน้านะคะเขาบอกเขาตกใจก็คือตาไม่มีแวว
ด้าน ใช่ค่ะเป็นตาสีขุ่นไม่มีแววตาดำ
เจ้ามือก็หงายหลังตกใจแล้วเขาก็ลุกขึ้นไปแล้วก็หายไปเลย
แล้วสรุปตอนเช้าก็เลยได้ทำการย้ายที่ไปทำการที่อื่นก็เรื่องประมาณนี้
ต้องไปแล้วล่ะฮะ เจอขนาดนี้อุ้ยมันจังเลยเดี๋ยวนะคือ ใช่ค่ะ
ที่เล่ามาครับมันคือภาพบรรยากาศในสมัยก่อนอย่างที่เราบอกนะครับว่า
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องของการปิดวิกคืออะไร
เพราะมันหาดูได้น้อยมากมากใช่ค่ะอย่างที่บอกคือสมัยก่อนถ้าเป็นหนัง
จะเรียกว่าหนังล้อมผ้า ลิเกบางที่ก็จะเรียกว่าลิเกล้อมผ้า ใช่ค่ะ
คือคุณจะต้องเข้าไปคุณเสียเงินแน่แหละมันจะมีแบบฟรีกับแบบเสียเงิน
ซึ่งคณะลิเกสมัยก่อนเขาก็จะตะเวนไปตามวัดต่างส่วนมากก็จะเป็นงานวัด ใช่
จากจังหวัดนี้ก็ระเหเล่ร่อนไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ไปอยู่ทีนึงไม่ใช่คืนสองคืน บางทีอยู่เป็นเดือนใช่ อยู่เป็นเดือน
เพราะว่าการกลางเวทีแต่ละครั้งการสร้างเวทีมันใช้เวลา
แล้วก็ไปแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องไปให้คุ้มที่สุด
บางคนไปสมหวัง บางคนไปผิดหวัง บางคนไปอาจจะครึ่งกลาง
เขาก็จะมีประสบการณ์ลักษณะแบบเนี้ย นี่ไม่ใช่เรื่องแรกนะที่ที่ฟังแล้วแบบ ใช่ค่ะ
เรื่องสมัยก่อนมันมันเหนือจินตนาการจริง
เพราะแล้วส่วนมากจริงทำไมคณะลิเกจะต้องไปสร้างเวทีอยู่ในป่าช้าเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค เพราะมันต้องใช้พื้นที่เยอะ
และพื้นที่เยอะนอกจากลานวัดแล้วคงไม่มีที่ไหนนอกจากป่าช้า
ใช่ค่ะ เออนะฮะแล้วก็มีลักษณะของเด็กตัวขาว ตา ขาว ค่ะเป็นตัว เทาๆ ใช่ค่ะ
ผมนึกถึงน้องคนนี้เลยนะเขาจะอยู่ทุกที่ถ้าสังเกตได้คือจะเห็นว่าเขาจะโผล่อยู่ในรายการของเราในทุกที่
แล้วก็น่าจะใกล้เคียงมากที่สุด นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอุ้มนำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบพระคุณมากเลยฮะเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นมาก
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้
ทางทีมงานของเราก็จะมีการรับเรื่องไว้แล้วก็ติดต่อคุณผู้ชมแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราแบบนี้นี่แหละครับ
และในสัปดาห์หน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราเหมือนเดิม
อย่าลืมนะครับสี่ทุ่มตรงทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ